ขาโดยเฉพาะน่องเรียวขา

นะคะ เออก็ประสบปัญหาอย่าง
ให้คุณหมอเช็คแต่ว่ามันก็จะมีบ้างเวลาเราใส่ส้นสูงที่จะมีความเกร็งของน่อง
ทำให้น่องเนี่ยเกิดการบวมปูดออกมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งตัวคลินิกอินฟินตี้เนี่ยก็จะแก้ไขในเรื่องนี้ให้กับสาว
หนุ่มก็ทำได้นะเอาจริงแล้ว
เยอะอยู่แล้วนะเอาจริงโดยส่วนใหญ่นะคะคือมันก็ตามสรีระเนาะ
แต่ทุกคนก็ต้องเขาเรียกว่าก็ต้องกำจัดส่วนเกิน
ที่แบบมันไม่สวยมันไม่ดีออกไปอะไรอย่างนี้
ซึ่งที่นี่ก็ตอบโจทย์เลย
ยังไงก็สาวที่อยากขาสวยนะก็เรียนเชิญเลยละกันค่ะ

ก็อยากให้ทยอยกันมาเลยมาจองคอร์สเลย

เฉยชอบสวยในมุมเรานะ
เอาจริงแล้วอะคือทุกคนอาจจะเห็นแล้วว้าวเนาะอะไรอย่างนี้
ว่าทำไมไปงานแค่นี้คือใบเตยน้อยนะ
คนมาจากทั่วโลกทั่วประเทศ
เพราะฉะนั้นฝรั่งที่อยู่ในงานประมาณหลายหมื่นคนเนี่ย
แซ่บกว่าเราเยอะเราคือซอฟต์ไปเลย
แต่เพียงแค่ภาพออกมาบางคนไม่รู้ไงว่าเป็นงานอะไรยังไง
แต่ว่าทำไมใบเตยแบบแต่งตัววาบวิวอย่างนี้
ซึ่งเอาจริงเราพอใจมากเพราะงานนี้เราทำการบ้านเรื่องชุดแบบดีทุกปีอยู่แล้ว

มันเป็นธรรมดามันเป็นธรรมดาสำหรับเราไปแล้ว
แต่ว่าคือต้องมองหลายมุมด้วยว่าณวันนี้เราก็แต่งตัวแบบมีการละเทศะพอ
ไม่ได้แบบว่าโบเบ้อะไรเนาะเออไม่ได้แบบเป็นงานที่ต้องเรียบร้อย
ซึ่งมันทุกคนเนี่ยแต่งตัวแบบทุกคนเห็นรูปของแต่ละคนที่ไปอะ
ก็รู้เลยว่ามันล้ำกันขนาดไหนเออ หรือว่าภาพที่มันออกมามันทำให้ข้าม
เออมันก็มันก็ปกติของใบเตย ไม่เลยค่ะ จริงเราคิดว่ามันโอเคไม่ได้โป๊ไปอะไรยังไง แซ่บ แซ่บใช่ไหมแบบ
มั่นใจอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนแบบว่าชอบแต่งตัวชอบในความเป็นแฟชั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นงานที่ งานสายแฟร์ เราก็เต็มที่
พี่แมนว่ายังไงบ้างเราได้มีการแบบส่งชุดหรือให้เขาไปดู แมนก็บอกแซ่บแซ่บมากอืม ไม่ค่ะพี่แมนก็น่าจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่ารับกับอะไรตรงนี้ของเราได้พอสมควร
จนแบบว่าเออเออก็สวยอะไรอย่างเงี้ย หรือพี่แมนเขาปลงหรือเปล่า ไม่ปลงหรอกมีหึงมีมีมีแทบจะแบบว่านั่นนู่นนี่
นี่ก็บอกว่าโอ๊ยป๊ามันเป็นงานนะคือพี่แมนจะหึงก็ต่อเมื่อตัวเองไม่ได้เห็นด้วยตัวเอง

ชัดเจนว่าถ้าอยู่กับพี่หนูจะเรียบร้อยให้แต่ถ้าหลุดจากพี่ไป

เป็นเพราะงานนั้นเตยต้องเจอคนเยอะหรือเปล่าเขาก็เลยแอบหึงหวงหน่อย ใช่คือคือ

แมนคือจะไม่ชอบเป็นประเภทผู้ชายมาก
ก็คือตัวเองดูได้แต่คนอื่นไม่ชอบให้คนอื่นมอง
แต่ไม่ได้ทำให้คู่เรามีปัญหา ไม่ไม่ไม่ค่ะ

รู้ว่าไปกับเพื่อนก็จะมีแบบน้อยน้อยใจ
งาน กลัวจะไม่เป็นตัวของตัวเอง ใช่ใช่เพราะเขาจะแบบห่วงมาก
ไม่ได้เลย ยืนยันว่าวันนั้นไม่ได้โป๊คนอื่นโป๊กว่าเนอะ โอ้โหพี่ในงาน

ที่เราโป๊หรือคนอื่นโป๊หรือว่าวิวอะไรแต่เรารู้สึกว่าทุก
แบบแบบจากหลายหลายโลกคือมันไม่ใช่แค่โบฮิเมียนมันเป็นแบบ
อะไรก็ได้ที่เหมาะกับเทศกาลดนตรีจริง
ซึ่งใบเตยอะไปมาตอน Tomorrowland ที่เบลเยี่ยมอัมสเตอร์ดัมอะ
หนักกว่านี้อีกใช่ค่ะคือบ้านเราคือซอฟต์แล้วนะเออ
เราก็เลยรู้สึกว่าปีนึงมันคือเทศกาลงานแต่งตัว
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เต็มที่ จริงทำทำการบ้านหนักขนาดไหนบ้างกับการ เอ้ยแต่ว่าอันเนี้ย

ปีนี้ก็คือมีอะไรหยิบจับอย่างชุดนี้มันเป็นชุดแบรนด์เพื่อนด้วย
ต้องบอกอย่างนี้แล้วเพื่อนก็แบบบอกว่าเตยไปงานวัตเตอร์ฟู้ดใช่ไหม
อะเอาชุดนี้ไปใส่เลยเออฉันเพิ่งทำเสร็จเลยอะไรอย่างนี้
โอเคเลยแกแบบดีใจมาก หรือว่ามันเป็นสีเนื้อได้ไหม
มันจะดูแบบดูโป๊ไปใหญ่ ไม่หรอกค่ะคือข้างในมันก็ใส่กางเกงไฮคัท
ถึงขนาดนี้เลยนะแล้วก็เป็นเสื้อครอปที่เป็นแบบกึ่งบาร์
เออก็ปกติของความเป็นใบเตยคือใส่บนเวทีหนักกว่านี้นะ
พอมีชุดนี้ออกมาก็มีโรคจิตตามป่วน คือจริงๆ เอาจ
จริงเรื่องโรคจิตเดี๋ยวมันมีมาสักพัก
ช่วงปีนี้เยอะมากช่วงปีนี้เยอะมาก
เอาจริงคืออยากให้คนนี้ดูมากอยากส่งต่อไปให้พี่หวาวาอะไรอย่างนี้มาก
เพราะว่าแต่ละอันก็คือเลิศมากเลยนะคะ เห็นบอกว่ามีมาโครงมาคลางด้วย
ใช่มีคลางไปที่แบบเบอร์ผู้จัดการเบอร์น้องลุ๊กแล้วก็เบอร์แบบบริษัทด้วย
ก็คือไปโทรไปครั้งชื่ออ้ายแน่
เอออะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้เขาบอกเขาหลงรักเตยจริง ๆ ที่เขาส่งมาให้ดู
ใช่อะไรอย่างนั้นค่ะก็มีเยอะมากบางทีก็โทรเข้าน้องลุ๊ก
ไปดูหนังกับน้องลูกดึกก็โทรมาแล้วก็คลางให้ฟังอะไรอย่างนี้
รู้สึกไงบ้างคะอย่างนี้ เราก็
รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องระมัดระวังตัวหน่อยไหม
คือเอาจริงไม่ได้กลัวจากอะไรอย่างนี้นะบางทีกลัวจากเรื่องการถ่ายรูป
เห็นหลังจะมีแบบถ่ายเขาเรียกว่าช้อนกล้องหรืออะไรอย่างนี้มากกว่า
แล้วก็เราจะค่อนข้างกลัวในเรื่องของการเจอต่อหน้ามากกว่า
คือถ้าเป็นโรคจิตมันก็ต้องเรามีคนที่คอยเป็นทรัพย์ให้เราอยู่แล้ว
ตั้งแต่ผู้จัดการหรือบริษัทอะไรเพราะมันเบอร์โทรมันไม่ใช่ของเราอยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ต้องมาระวังตัวขึ้นนิดนึง
แล้วก็เวลาไปไหนมาไหนมากกว่าที่จะต้องแบบน่ากลัวอะไรอย่างนี้

มันก็ต้องดูที่หน้างานแต่ละงานด้วยเนาะ
แล้วก็ค่อนข้างหูตาต้องไวนิดนึงเวลาไปงาน
แต่ว่าเอาจริงบนเวทีไม่เคยมีปัญหาเลยนะ
คือเขาไม่ได้มาในรูปแบบป่วนแต่ว่าจะมาในรูปแบบโทรศัพท์เอ่อ
หรืออะไรอย่างนี้ซึ่งเอาจริงใบเตยว่าสาวเซ็กซี่หรือดาราที่มีความกลิ่นอายเซ็กซี่ทุกคนเจอกันหมด
ในเรื่องของโทรศัพท์โซเชียลหรืออะไรอย่างนี้
แต่เราจะยำเกรงในเรื่องของว่าถ้ามาในความแบบหยาบคายมากหรือว่ามาบุกหน้าบ้านอะไรอย่างนี้
เหมือนที่หลาย ๆ คนเจอมารอหน้าบ้านมาดักอันเนี้ยน่ากลัวแล้วอันนี้ไม่ไหวแล้วอันนี้ต้องแบบว่าเกิดการแจ้งความหรืออะไรเพิ่ม ขึ้นเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าของเรายังไม่ถึงขั้นนั้น อืมแต่ถ้าเกิดคนนี้ถึงขั้นนั้นจริงๆมา บุกที่บ้านก็ค้ งจะ ดำเนินโอ ยก็ ก็เสียว อยู่เนาะ
กลัวเพราะเราเคยโดนโจรโจรขึ้นบ้านครั้งหนึ่ง พักก่อนค่ะ เออนะคะ แต่ว่าบ้านใบเตยไกลมาก ไม่ค่อยมีใครไปถูกแบบนี้แฟนเราจะต้องห่วงหนักมากไหมเตย เออยังไม่เคยได้บอกพี่แมนเลยยังไม่เคยได้นั่น
เพราะว่าเราก็แบบไม่อยากให้เขาเป็นห่วงแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเรื่องแบบหนักหนาอะไรมากถ้ามีเจอมาดักรอหน้าบ้านดักรอหน้ารถดักรอเวลาไปงานแล้วมาซุ่มถ่ายรูปมา

อยากบอกอะไรเขาไหมคะเขาที่เขา ตอนเนี้ยเออ
ก็เอาจริงขอบคุณมากนะที่ติดตามผลงาน
แล้วก็เขาเรียกว่าติดตามตามติดชีวิตเราขนาดนี้อะไรอย่างนี้

คือตอนนี้ใบเตยก็ไม่สามารถไปเป็นแฟนกับคุณพี่ได้แล้วนะคะ

ฮะ หรอคะ

อันนี้ขอบคุณมากที่เป็นรั้วของชาติแล้วก็
อยากให้อยากให้คุณพี่ตั้งใจทำงานนะคะ
ก็ไปปกป้องประเทศชาติ ก่อนเนาะ
ก็เอาจริงอยากให้ติดตามผลงานแบบไกลเนาะ
เพราะว่าก็คือถ้ามีโอกาสไปเจอก็มาเจอหนูได้นะ
จริงมาช่วยแบบว่าโปรเทคได้
เพราะถ้าคุณพี่เป็นตำรวจจริงอะไรอย่างนี้ก็
ขอบคุณมากแต่ยังไงก็อยากให้แบบอยู่ในขอบเขตของความถูกต้องและปลอดภัยเนาะ ใช่หนูมี
หนูมีแฟนแล้วแล้วพี่
พี่ถือว่าเก่งมากที่กล้าขอหนูเป็นแฟน